คุณผู้ชมพอฝนตกอากาศชื้นโอ้โหเห็ดก็เกิดขึ้นมาบานสะพรั่งมากมาย
นี่แหละแหล่งอาหารการกินแล้วก็แหล่งสร้างรายได้ล่ะค่ะ
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ตอนนี้ฝนจะตกช่วงไหนอย่างไรกันบ้าง
เว็บไซต์มาแล้วคุณผู้ชมเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าตอนนี้
ตอนบนของประเทศไทยคือภาคเหนืออีสานตอนบน
จะมีเมฆปกคลุมหนาแสดงว่าฝนตกนะคะและช่วงเวลานี้ก็มีฝนด้วย
กรุงเทพมหานครปล่อยบางพื้นที่แล้วเหมือนกัน
ยึกยือนี่คือเส้นความกดอากาศเท่าบ่งบอกถึงความร้อน
ยิ่งตัวเลขน้อยเนี่ยอากาศก็ยิ่งร้อนจัดนะคะ
อย่างเช่น พันสอง เห็นไหมคะมันอาจจะอยู่นอกเขตประเทศไทย
แต่ว่ามันก็มีอิทธิพลต่อไทยด้วยเช่นเดียวกัน
อิทธิพลหนักหลักก็คือตัวแอลนั่นแหละค่ะ
่อมความร้อนอยู่บริเวณลาวและเวียดนามตอนบน
แต่ก็ส่งผลทำให้ไทยโดยเฉพาะอีสานตอนบน
แถบบึงกาลสกลนครนครพนม
รวมไปถึงทางด้านภาคเหนือตอนบนมีฝนตก
รวมถึงภาคเหนือด้านตะวันออกด้วยแน่นอนค่ะ
พ่อแม่พี่น้องแถบจังหวัดเลยน้องคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครมุกดาหาร
แล้วก็แถบลำพูนลำปางอุตรดิตถ์น่านพะเยาก็คงต้องระมัดระวังเรื่องฝน
ขณะที่ภาคใต้ค่ะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดมาในช่วงวันที่ยี่สิบเก้านี้ไปถึงสี่กรกฎาคม
กำลังอ่อนนะคะไม่ได้หมายความว่าไม่ตกเลยยังมีตกเล็กน้อย
โดยเฉพาะฝั่งอันดามันนะคะที่ยังคงมีคลื่น หนึ่งถึงสอง เมตรเพราะว่าเป็นด้านมรสุมด้านรับลม
ก็ยังคงจะต้องรับฝนกันอย่างชุ่มฉ่ำกันค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตนะคะของชาวบ้านในพื้นที่ต่างกันหน่อยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ดูค่ะท้องทุ่งนาแห่งนี้เป็นยังไงบ้างคะเต็มไปด้วยน้ำ
พอบทจะแรงก็แรงพอบทจะท่วมก็ท่วมค่ะ
นี่คือจังหวัดกาลสินเมื่อสองวันก่อนเนี่ยฝนตกหนักติดต่อกันทั้งวันทั้งคืน
ทำให้พื้นที่รุ่มเกิดน้ำท่วมนาข้าว
ที่แปลงนาของเกษตรกรในตำบลบัวบานและตำบลลำพานนะคะ
ชาวบ้านบอกเพิ่งจะหวานเมล็ดพันธุ์แล้วก็เริ่มโตเป็นต้นกล้า
มาถูกน้ำไหลท่วมเต็มแปลงนาแบบนี้
ชาวนาบอกเดี๋ยวต้นกล้าในนาตายก็เลยต้องเร่งสูบน้ำออกนั่นเองค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูงานศิลปะที่ช่วยปลุกชีพชาวชุมชนคนริมน้ำยม
ให้กระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวากันหน่อย
เห็นที่พื้นไหมคะนี่ผลงานสตรีทอาร์ตของแท้เลยคุณผู้ชม
เป็นฝีมือของชาวบ้านในตลาดริมยมกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ได้รังสรรค์แล้วก็ป้ายสีสะพานปูน
เล่าเรื่องราววิถีชีวิตของชาวชุมชนกงในอดีตที่มีอาชีพประมงน้ำจืดกัน
เพราะว่าเมื่อก่อนย่านนี้ปลาชุมค่ะแต่ปัจจุบันเปลี่ยนไปแล้ว
การทำประมงก็เหลือแต่ความทรงจำ
ชาวบ้านก็เลยนำมาวาดภาพถ่ายทอดเป็นเรื่องราว
แล้วยังโปรโมทเป็นจุดเช็คอินใหม่ของอำเภอกงไกรลาศ

ทุกอย่างก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคุณผู้ชม

แล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพของตัวเอง

เห็ดเป็นอาหารที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติมีประโยชน์มีโปรตีนกันด้วย
ถ้าใครจะลองเลือกทานเอาไว้ก็ไม่เสียหลายนะคะ
ดิฉันไปเก็บเห็ดก่อนค่ะคุณผู้ชม
แต่เหมือนช้างจะมา
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กช้างมาแล้วเร็ว